เอาเลยครับเอาเลยครับ พี่ยับเข้าไปเออยับไปข้างหน้าเออผมจะได้สูงสูง เออเบิ่งยับไปเลย เรื่องขับขาดี ผมมาแล้วครับผม ข้างในครับพี่ข้างในครับ
ถอยถอยรถมา เอาเอาบอดขึ้นเลยครับเอาบอด เย็น บอดบอดบอดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว เย็น เดี๋ยวเดี๋ยว
เ